เพราะว่าตอนนี้นะคะกำลังใจหลั่งไหลมากเลยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นแฟนนะคะ

พิชชนาธิ์คุณกระแตสุภักษรค่ะ คลิปนี้เป็นคุณเมย์นะคะ เข้าไปบ่นเพื่อน ไม่ทาน ข้าว ป่วยอยู่ จะโอนให้สิบล้านเลยเนี่ย ถ้าไม่กิน ข้าวลูกคนนี้ในท้องเนี่ยค่ะ ซึ่งนะคะก็ตอนแรกค่ะอย่างที่เราได้รายงานข่าวไป ค่ะ เออ เพื่อนไม่ ยอมกิน ข้าวโอ้โ ฮ อา
คุณเป้ยปานวาดเนี่ยจริงวันที่เก้าก็คือวันพฤหัสบดีที่จะถึงนี้
มีอีเวนต์จะไปออกก่อนที่จะเป็นข่าวซะด้วยซ้ำคุณผู้ชม
แต่เนื่องจากนะคะสุขภาพไม่แข็งแรง
ภาพนี้ให้พี่เป้ยพักเถอะเนาะ
นะคะล่าสุดค่ะนะคะทางคนจัดงานค่ะก็ได้ส่งหมายนะคะ
มาแก้ไขสำหรับพี่สื่อมวลชนค่ะว่างานในวันที่เก้าที่จะถึงนี้ค่ะ

เป็นคุณกะแตสุภักษรนะคะเพื่อนซีของคุณเป้ยปานวาด
ถึงขอบเตียงแล้วก็เอาเพื่อนมาแทนก่อนแล้วกันเนาะ
ส่วนภาพนี้ค่ะก็มีภาพที่คุณเป้ยลงแล้วก็คือได้เห็นภาพลูกน้อยในท้องนะคะ
ซึ่งก็อย่างที่ตาม คุณเมย์บอกแล้วว่า
หลานสาวฉันจะต้องแข็งแรงให้เธอกินข้าวเยอะ
ใช่นะคะเพราะว่าถ้าไม่กินข้าวเนี่ยค่ะเดี๋ยวโอนให้เลยสิบล้าน
แล้วลูกคนนี้เดี๋ยวฉันเลี้ยงเองเลี้ยงให้สวยกว่าเธอด้วย
ส่วนหลายคนถามอ้าวแล้วสามีเขาไม่ทำอะไรเลยเหรอ
พูดกันตรงนะคะก็คือจริงน่าจะมาแต่ไม่มีภาพนะคุณผู้ชม
แล้วก็พยายามติดต่ออยู่นะแต่ก็อย่างที่ทราบกันนะคะ
เพราะว่าช่วงนี้มันกระแสมันรุนแรงมากก็คงไม่ได้รับคำตอบใดจากคุณ
คือเข้าไปดูในอินสตราแกรมของคุณป๊อปสามีคุณเป้ยนะคะ
คือโดนถล่มเละตั้งแต่คอมเมนต์แรกยันคอมเมนต์สุดท้ายเลยนะคะ
หลายคนบอกว่าทำได้ยังไงภรรยาตัวเองท้องอยู่อะไรอย่างนี้
คือข้อความด้านลบเนี่ยค่อนข้างเยอะแล้วก็บอกว่าอยากให้คุณป๊อปเนี่ย
เป็นลูกผู้ชายมากกว่านี้หน่อยออกมาพูดอะไรหน่อยออกมารับผิดชอบอะไรหน่อย
ว่าเกิดขึ้นแบบนี้แล้วจะแก้ไขปัญหายังไง
บางคนบอกว่าคือไม่ได้อยากจะเผือกเรื่องของครอบครัวคนอื่นหรอก
แต่เห็นแบบนี้แล้วมันอดสงสารคุณเป้ยไม่ได้จริงนะคะ
นะคะก็ให้กำลังใจแล้วกันนะคะ